เป็นอดีตแม่ยายร่วมมือกับลูกสาว
เอายาเอายาเสพติดนะ
ไปวางยาผสมอาหารให้กับพ่อแม่กินจนหลอนเลย

สุดท้ายตำรวจตามไปรวบตัวได้

ตำรวจกองปราบไปจับกลุ่มนางลักษมีการครับ
อายุหกสิบสองปีที่บ้านพักในตำบลบ้านใหม่อำเภอปากเกร็ดที่นนทบุรี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดพัทลุงในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นร่วมกับนางสาวเปมิกาหรือว่าแป้ง
ทั้งคู่เนี่ยแอบเอายาเสพติดผสมในอาหาร

ให้ร้อยตำรวจเอกสุชีพเทพพิชัย
อดีตข้าราชการตำรวจวัยหกสิบสามปีทางซ้ายนี่นะคุณผู้ชม

เอาให้กับร้อยตำรวจเอกสุชีพและนางวันนีเทพพิชัย
อดีตข้าราชการครูอายุหกสิบสี่ปี
แล้วทั้งคู่นะคุณผู้ชมทั้งสุชีพทั้งวันนี
เป็นพ่อและแม่สามีของนางสาวเปมิกา

หลอนปุ๊บมีอาการคล้ายผู้ป่วยจิตเวท

นายพงศาเทพิชัยคนนี้เป็นลูกชายคนโต
มาทราบเรื่องเข้าก็เลยไปแจ้งความที่สพควนขนุน
ต่อมาตำรวจสภควนขนุนเนี่ย
ไปสอบประคำนางลักษมิการเพิ่มเติมครับ

มายื่นเรื่องขอประกันตัวออกไปด้วยหลักทรัพย์

แต่ทีนี้ลูกชายคนโตของผู้เสียหาย

เพราะว่าตั้งแต่เอาหลักฐานมายื่นเนี่ย ทุกอย่างไม่ได้ถูกนำมาประกอบสำนวนคดีเลย
คล้ายกับว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาที่เขาต่อสู้มาเนี่ยโอ้โหศูนย์เปล่าเลยอะ
เขาก็ต้องอยู่อย่างหวาดระแวงเลย แล้วก็เคยถูกข่มขู่ด้วยนะ
แม้จะมีหลักฐานชัดเจนว่าทั้งสองคนแม่ลูกนั้นเนี่ย
มาใส่ในอาหารให้พ่อกับแม่เขากินตั้งใจจะให้ป่วย
จากการใช้ยาเสพติดแล้วก็เสียชีวิต แล้วมันยังมีหลักฐานอีกว่านางสาวเปมิกาครับ
คุณผู้ชมผู้ต้องหาเนี่ยนะใช้ชื่อไอรินมาก่อน
เพื่อจะอะไรล่ะเพื่อหลอกเหยื่อที่มีฐานะครับ

และคลิปที่นางสาวเปมิการับสารภาพเองว่า
ตั้งใจจะทำให้ตายเพื่อให้บ้านมีรถมีทรัพย์สินของตัวเอง
และเชื่อว่าเขาทำกันเป็นขบวนการครับ
ขณะที่สามีภรรยาที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยนะที่เป็นอดีตครูกับอดีตตำรวจเนี่ย

บอกว่าหลังจากสองแม่ลูกเข้ามาอยู่ในบ้าน
แม่อาสาทำกับข้าวให้ตนเองกินตลอดเลย

เออกินไปกินมาทั้งคู่เริ่มมีอาการสับสนมึนงง
พูดช้าลงคิดช้าลงพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง

เขายอมทำทุกอย่างเลยโดยเฉพาะโอนเงินหลักพันไปจนถึงหลักหมื่นให้
โดยเฉพาะร้อยตำรวจเอกสุชีพเนี่ยนะอาการหนักคุณผู้ชมฮะ
หนักถึงขั้นเริ่มจำหน้าคนในบ้านไม่ได้แล้ว

แล้วยังเคยแก้ผ้าเนี่ยนะเดินตากฝนโดยไม่รู้ตัว
เขายังติดใจอยู่ว่าทำไมคดีมันล่าช้าทั้งทั้งที่หลักฐานก็ชัดเจนเลยครับ
ขึ้นไปข้างบนไปแอบดู ผม ให้เรา อืม แอบดูเรากินกัน แล้วเขาไม่กินกับเราเลย ก็ไม่ กินเลยก็ไม่กินก็บอกว่าเขามาเซเว่นก็กินเสร็จแล้ว เขาไม่ กินเลย คือเขาจะซื้อของเขาไปกิ น มาม่าอะไรแบบเนี้ยอาการ ของ พ่อ ตื่น ตั้งแต่ตีสองไปกรีดยางใช่ไหม ตื่นบดอยู่มาอยู่มาเรื่อยจนลุกไม่ไหวเลยไปกรีดยางไม่ไหว
คุณผู้ชมฮะลูกชายคนโตของเนี่ยอดีตครูกับอดีตตำรวจคู่นี้ที่
ลูกชายคนโตเขาบอกว่าเออเขา เหมือนสู้มาเปล่าๆเลยอะ
สู้ตัวเปล่าแล้วก็สู้ไปไม่ได้อะไรเลย
ทำไมตำรวจทำงานช้าจัง

ก็มีแต่ทางตำรวจสพควนขนุนครับยืนยันว่าให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะ
ไม่มีผู้มีอิทธิพลใดๆเข้ามาเกี่ยวข้องในคดีนี้ส่วนการให้ประกันตัวไปเนี่ย
ก็เป็นไปตามสิทธิ์เพื่อสู้คดีเพราะว่าทางผู้ต้องหายังปฏิเสธอยู่
แล้วก็ไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนีอะไร เหตุการณ์นี้จริงๆเกิดขึ้นมาสองปีแล้วคุณผู้ชมฮะ
เกิดขึ้นมกราคมปีหกสามหลังจากนายอริยะเทพพิชัยหรือว่าเบสอายุสามสิบปี
ซึ่งเป็นลูกชายคนเล็กของคู่สามีภรรยาที่โดนวางยาไปเนี่ย
เบส กับเปมิกาย้ายไปอยู่ที่บ้านของผู้เสียหายแล้วก็พาแม่ก็คือนางลักษมีการเนี่ยมาอยู่ด้วย
จากนั้นผู้เสียหายทั้งสองคนเริ่มผิดปกติแล้ว มีการถูกหลอกให้ทำธุรกรรมทางการเงินด้วย
ถูกหลอกให้ทำประกันชีวิตด้วยแถมเปมิกายังร้องขอให้เบสแต่งงานด้วยกันนะ
จดทะเบียนด้วยกันนะ แล้วลูกชายคนโตของผู้เสียหายลองจับตาดู
จนพบพฤติกรรมแปลกๆแบบนี้ พบว่าสองพ่อแม่ลูกเนี่ยแอบใส่ยาให้พ่อแม่กินครับ
แต่ผู้ต้องหาทั้งสองคนไหวตัวทันหนีออกจากบ้านไปครับพร้อมกับเอกสารสำคัญของผู้เสียหายด้วย
โอ้โหไม่ได้ไปตัวเปล่านะมีเอกสารสำคัญด้วยทางครอบครัวก็เลยไปแจ้งความไว้
แล้วก็สุดท้ายมาตามจับนางลักษมีการไว้ได้ครับ